เหตุการณ์นะคะนี่ก็มาฟ้องสื่อมวลชนเหมือนกันนะคะ
สำหรับคนเจ็บเนี่ยเอามุมคนเจ็บก่อนนะฮะ
คือถ้าเกิดว่ามันเป็นตามที่เธอบอกเล่าจริงไม่น่าเชื่อเลยนะ

คือคนที่เป็นแม่บ้านบอกว่าท่านตั้งใจ
แต่ว่าคนที่เป็นรองผู้ว่าบอกว่าล้มลักษณะคือเซ

ล้มหรือลมเนี่ยนี่เนี่ยจังหวะนี้ค่ะ

ใช่ค่ะเอาหน้าผากของตัวเองมาโขกใบหน้าแม่บ้าน
แล้วถามว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดอะไรขึ้น
ที่แน่แม่บ้านรายนี้บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
นะคะคุณผู้ชมเนี่ยคลิปนี้คลิปต้นเรื่องเนี่ย
ทำให้คุณเรืองยศวันพลทองอายุหกสิบสามปี
พาคุณดวงทิพย์ทองสุกอายุสี่สิบเก้าปี
เป็นแม่บ้านที่อยู่ในคลิปเมื่อสักครู่นี่ท่านนี้ค่ะ
เอาหน้าผากมาโขกกับใบหน้าเธอ
พาแม่บ้านรายนี้มาพบกับพนักงานสอบสวนสนโคคราม
แจ้งความดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกาย
กับร้อยโทชัยรัฐทองบูล
เป็นรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาตินะ
หลังจากที่เธอถูกใช้หน้าผากโขกใบหน้าจนได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณดวงทิพย์เล่าบอกว่าอยากรู้ไหม

เล่าบอกว่าเธอทำงานเป็นแม่บ้านรับผิดชอบ

ช่วงเวลาสักประมาณบ่ายสองโมงมีกลุ่มชายแต่งตัวดีแหละ
ใส่สูตรแบบนี้มาสักประมาณ ห้าหก คนเข้ามาที่ตึก
เธอเองก็เป็นผู้รับผิดชอบตึกถูกไหม
ด้วยหน้าที่และความรับผิดชอบก็เลยเดินเข้าไปถามว่า

หลังจากนั้นหนึ่งในกลุ่มดังกล่าว
พูดออกมาบอกว่าคุณอย่ายุ่ง

หลังจากนั้นผู้ชายที่มารู้ทีหลังว่า

เดินเข้ามาหาเธอแล้วก้มหน้า

แล้วใช้หน้าผากกระแทกใส่หน้าเธอ

ใช่ค่ะแล้วเธอก็มารู้ทีหลังว่า

ก็คือเป็นถึงรองผู้ว่าการเคหะเลยนะคะ
การกระทำดังกล่าวเธอบอกว่ามันไม่เหมาะสม

เพราะเธอเป็นผู้หญิงแล้วเธอก็อยู่คนเดียวด้วย
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ

ครับ คือเราก็พูดว่า
ทำแบบนี้คุณแต่งตัวดีการศึกษาสูงแต่ทำไมกิริยาแบบนี้
คุณไม่รู้จักเหรอผมเป็นใครอะไม่สนแล้วค่ะเราทำตาม
หน้าที่ของเราอยู่ณตอนนี้แต่คุณไม่น่ามาทำใช้กำลังกับผู้หญิงแบบนี้ค่ะ

ใช่ค่ะ ทีนี้ถามคุณเรืองยศนะซึ่งเป็นประธาน บริษัทดังกล่าว
ที่เป็นอัลซอสที่ได้สัมปทาน
มาดูแลเรื่องของตัวอาคารสถานที่การเคหะตรงนี้เนี่ยนะคะ
คุณเรืองยศเล่าบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้น

เขาซึ่งเป็นบริษัทเอกชนได้รับสัมปทาน
ในการบริหารโครงการเคหะชุมชนนวมินซอยนวมินหนึ่งสาม
ซึ่งทั้งหมดมี สิบ อาคารจำนวนห้องจำนวนยูนิตคือ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ห้อง
ทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมคือก็ต้องมีการดูแลเรื่อง
ของน้ำไฟฟ้าต่างเนี่ยนะคะปรากฏว่า
ในจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ห้องเนี่ยมี สิบเอ็ด ห้องเนี่ยค้างค่าเช่ามากว่า สี่ เดือนแล้ว

เขาก็ต้องมีการระงับการจ่ายไฟให้กับลูกบ้านเหล่านี้

ต่อมามีเจ้าหน้าที่ของการเคหะเข้ามาพูดคุย

จากนั้นมีการเจ้าหน้าที่การเคหะใช้เครื่องมือมางัดตู้ไฟมางัดตู้ไฟ
จนเกิดการกระทบกระทั่งกันขึ้น
ยืนยันว่าที่ผ่านมาทำตามระเบียบ
แม้ว่าทางบริษัทซึ่งเป็นบริษัทเอกชน
หมดสัญญาไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
แต่ยังไม่มีการส่งมอบกรรมสิทธิ์คืนให้กับการเคหะนั่นแปลว่าอะไร
แปลว่าบริษัท ของคุณสมยศเนี่ยของคุณเรืองยศเนี่ยนะคะไม่จำเป็นต้องบอกครับ
ยังถือกรรมสิทธิ์ในการดูแลอาคารทั้งหมด
การที่แม่บ้านมาทำแบบนั้นคือถามว่าเข้ามาทำอะไรในอาคารเนี่ย

พูดถึงเรื่องของการค้างค่าไฟแล้วโต้เถียงกันค่ะ
บริษัทคุณน่ะ คุณน่ะชื่ออะไร

นี่ทรัพย์สินการแห่งชาติเป็นของหลวง

ผมบอกให้นะน้องอย่างนี้ใจเย็นฟังพี่นะ

บริษัทคุณน่ะไม่ได้ ไม่ได้มีอำนาจในการบริหารแล้วนะครับ อ่า อ่าครับ

ว่ายังไงต่อการแห่งชาติมาสำรวจทรัพย์สิน
ชาวบ้านเดือดร้อนเพราะคุณทำให้ชาวบ้านคุณเดือดร้อน
อ่าครับ เราดูแลชาวบ้าน
บริษัทที่ได้รับสัมปทานในการที่ไปดูแลตัวอาคารการเคหะตรงนี้
เขาหมดสัมปทานไปตั้งแต่ปีหกสิบเอ็ดทีนี้ต้องไปดูข้อกฎหมาย
สัมปทานไปตั้งแต่ปีหกเอ็ดแต่ยังไม่มีการส่งมอบกรรมสิทธิ์คืน

การเคหะเขาก็เลยบอกว่าเอาคุณหมดสัมปทานแล้ว
คราวนี้ไอ้กรรมสิทธิ์ตรงนี้การเคหะก็ต้องเป็นคนดูแล

ใช่ค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นผู้เสียหายไปแจ้งความแล้วนะคะ
ทางคณะรองผู้ว่าการเคหาแห่งชาติก็มาที่โรงพักด้วยนะคะ
นักข่าวก็พยายามตามไปถามว่าเอ๊ะเหตุผลในการที่ทำแบบนั้นเนี่ยคือ

พัดจริงเหรอปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนนะคะ
พนักงานสอบสวนบอกว่าเบื้องต้นได้ให้ผู้เสียหายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
เพื่อนำใบแพทย์มาประกอบในสำนวนทั้งนี้เดี๋ยวจะสอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียด
และหากพบว่ามีการกระทำความผิดก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ทำไมต้องโฟกัสคำว่ายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
เพราะฝ่ายหนึ่งเป็นถึงรองผู้ว่าการเคหะแห่งชาติ

สองเรื่องนะฮะเรื่องแรกก็คือกรรมสิทธิ์อันนี้ว่ากันไป
แต่เรื่องทำร้ายร่างกายหัวไม่หม่งเพราะลมพัดเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วท่านเป็นระดับรองผู้ว่านะ
จะมาทำเรื่องนี้ เป็นสองคดีสองเหตุการณ์เนาะนะฮะ